เฉาอีกคลิปหนึ่งที่ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่าง

เป็นคลิปวีดีโอพระสงฆ์สามรูป

ตั้งวงเล่นพนันไฮโล ใส่จีวรอยู่เลย ใส่จีวรอยู่เลย
แล้วก็ที่สำคัญมีพระสงฆ์รูปหนึ่ง
เป็นเจ้ามือซะเองนะเอาไปดูคลิปวีดีโอนี้กันหน่อยนะครับ
มีทั้งพระมีทั้งคารวาสนั่งตั้งวงอยู่ด้วยกันนะครับ
ที่ชื่อว่ารักเธอประเทศไทยนะเขาก็เป็นหน่วยตรวจสอบสังคมนะครับ
เป็นเหตุการณ์ขณะแอบถ่ายพระกับชาวบ้านล้อมวงเล่นไฮโล
แต่ไม่ได้ระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ไหนนะครับ
นายสมชายสุรชาตรีโคศกประจำสำนักงามพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ก็ได้เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้
เป็นคลิปที่มีการแชร์ต่อกันในโลกโซเชียลมานานมากแล้ว

และได้มีการนำกลับมาแชร์อีกครั้งจนเกิดเป็นกระแส
ตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นคลิปวิดีโอที่เกิดขึ้นที่ไหน

นี้สำหรับความผิดกรณีพระเล่นการพนันก็คือ

และที่สำคัญผิดกฎพระธรรมวินัยสงฆ์นั่นเองนะครับ
พร้อมกับทิ้งท้ายฝากถึงประชาชนเพิ่มเติมว่า

เนื่องจากก่อให้เกิดความเสื่อมเสียทางศาสนานั่นเองครับ
เพราะสำนักพุทธเวลาเขาได้เห็นคลิปอะไรแบบนี้